ที่นครศรีธรรมราชค่ะมีสองสามีภรรยาเขาทำงานเสร็จแล้ว
ทำงานเหนื่อยก็กลับบ้านมาอาบน้ำอาบท่านั่งดูโทรทัศน์ด้วยกันช่วงเย็นๆนะคะ
แต่ทีนี้จะต้องตกใจและฝ่ายภรรยาเนี่ยกรี๊ดลั่นบ้านเลยเพราะขณะที่นั่งดูทีวีอยู่
แล้วก็มาซุกอยู่ตรงใต้หมอนในที่นอน โอ้โหแล้วตัวใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
ยาวสี่เมตรค่ะงูตัวนี้นะคะซึ่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิสัทธาสามัคคี
อยู่ที่อยู่หน้าโรงพยาบาลทุ่งใหญ่เนี่ยจับไว้ได้ที่บ้านเลขที่สามหนึ่งสามเจ็ด
ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชนะคะ
เจ้าของบ้านก็คือนายธนงชัยพรมทอง
เล่าให้ฟังบอกว่าปลูกบ้านบ้านหลังนี้
ล้อมรอบไปด้วยสวนยางพาราเนื้อที่ประมาณสิบไร่
หลังจากเสร็จงานและตอนเย็นอาบน้ำกินข้าวเสร็จเรียบร้อย
จากนั้นชวนภรรยามานั่งดูทีวีด้วยกัน
ห้องโถงกลางบ้านดูเพลินอยู่ค่ะ
เหลือไปเห็นงูสีดำตัวใหญ่
แล้วก็ยาวมากอย่างแบบที่คุณผู้ชมเห็น

แล้วก็ไปขดตัวอยู่ใต้หมอน
ที่นายธนงและพันรยาจะต้องนอนทุกวัน

ตกใจทำอะไรไม่ถูกทำได้อย่างเดียวกรี๊ดลั่น
ฝ่ายสามีก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าตั้งสติได้
คว้าโทรศัพท์โทรหากู้ภัยให้มาช่วยจับงู
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานนะคะ
นาทีค่ะแต่ว่างูตัวนี้เขาดุเหมือนกัน
ขู่ฟ่อฟ่อตลอดเวลาเลยนะคะ
พบว่างูตัวนี้เป็นเพศเมียน้ำหนักประมาณ สิบห้า กิโลกรัมค่ะ
ภรรยาของนายธนงบอกว่าตัวเองคงไม่กล้าจะนอนบนที่นอนที่งูไปซุกแล้ว
เพราะหมอนตรงที่งูเลื้อยเข้าไปขดตัวเนี่ยเขาบอกว่ากลัว
กลัวว่างูตัวนี้จะปล่อยพิษและพิษมันจะตกค้าง
แต่งูตัวยาวจริงนะ นะครับ สี่เมตรอะค่ะ